เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้ว
เป็นกรณีที่คนร้ายไปตีท้ายทอย

หลังก่อเหตุเขาก็ยังเชิดรถของคนที่ทำร้ายเนี่ย

ปมเหตุเนี่ยคาดว่ามาจากความขัดแย้งส่วนตัวนั่นเองค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา

ตีท้ายทอยนายอานนท์นามาใหม่

ที่บ้านน้ำหวยตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลย
โอ้โหไปทำจนเขาสาหัสนะคะ
คอบวมปากก็เลือดไหลแล้วก็หมดสติ

ก็ลากตัวเขาไปยัดในบ่อซ่วมที่เนี่ยค่ะ

ห่างจากหมู่บ้านติ้วน้อยไปสองกิโลเมตร
เอาผู้บาดเจ็บเนี่ยทิ้งลงไปในบ่อซ่วมลึกสองเมตร

หลังก่อเหตุเนี่ยเขาคิดว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยตายแล้ว
แล้วก็กระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือผู้บาดเจ็บ

โอ้โหผู้บาดเจ็บพยายามเปิดฝาท่อพยุงตัวขึ้นมานะคะ

แล้วก็มีคนมาเจอก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

สุดท้ายจนไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่เชิงเขา

ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยไปสักร้อยเมตรได้นะคะ
ก็เลยพิมพ์ลายนิ้วมือเอาไปเป็นหลักฐาน
แล้วก็ไปสอบถามนางสาวนันทิดาอ้องแสนคำ

ก็บอกว่าตอนนี้อาการของพี่ชายก็อยู่โรงพยาบาลนะคะ

แต่ยังจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนทำ
เพราะว่าตอนนั้นพี่ชายบอกว่านั่งรับมีดอยู่แหละ
อยู่มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งอ้าวไปอยู่ในท่อซ่วมแล้ว
ส่วนคนร้ายเนี่ยตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะทราบชื่อด้วย
คือนายวิรัตน้อยผ่าอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดเลยนะคะ
แล้วก็เป็นเพื่อนของผู้บาดเจ็บด้วย
เป็นคนที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้าย
ตำรวจออกหมายจับแล้วนะคะในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
สาเหตุปมเหตุเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
และกำลังขยายผลว่าเนี่ยมีผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มด้วยหรือเปล่า
คนร้ายยังคงกบดานในพื้นที่และจะเร่งติดตามตัวให้เร็วที่สุดค่ะ